คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการร้องขอความเป็นธรรมกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี ห้าห้า
โดยครอบครัวของผู้ช่วยพยาบาลเสียชีวิตบนเกาะสมุยนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวเองก็มีการที่จะขอความเป็นธรรมจากอัยการสูงสุดค่ะ

เขาบอกว่าคดีของลูกสาวไม่คืบหน้า
โดยพนักงานสอบสวนก็ถูกให้ออกจากราชการฐานทุจริตต่อหน้าที่นะคะ
นายชัยโยเมลกุล และนางนิตยาสาเระ
ก็ได้เข้าร้องขอความเป็นธรรมกับอายการสูงสุด
หลังจากสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวนัทนรีเมลกุล
ผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย
ซึ่งเป็นบุตรสาวเสียชีวิตในบ้านพักอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้า
จนถึงตอนนี้นะคะยังไม่มีความคืบหน้า
เนื่องจากว่าครอบครัวเชื่อว่าลูกสาวเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ

โดยมีนายพันโชธบุญสิริในฐานะ
คณะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นผู้รับหนังสือ
โดยนางนิตยาบอกว่าต้องการที่จะมายื่นหนังสือ
ที่ปปทได้ชี้มูลความผิด

ร้อยตำรวจเอกสุพนัทเอ่งย่อง
พนักงานสอบสวนที่ไปตรวจในจุดที่เกิดเหตุ
แต่ว่าไม่ได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
และได้ถูกตัดสินให้ออกจากราชการ
ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ส่วนการนำตัวอดีตแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตมาลงโทษ
เป็นเพราะว่าได้ร้องขอความเป็นธรรม
ที่คณะกรรมธิการสภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งสารตัดสินจำคุก หก เดือน

แต่ไม่ได้ระบุข้อหาฆ่าผู้อื่น

บอกว่าพนักงานสอบสวนคนเก่า
กพร่องต่อหน้าที่ไม่เก็บพยานหลักฐาน
รวมถึงยังระบุด้วยค่ะว่าจุดที่ผูกคอเป็นห้องน้ำ
ทั้งที่จุดเกิดเหตุที่แท้จริงอยู่ในครัว
รวมถึงได้ระบุด้วยนะคะว่ามีแพทย์จากโรงพยาบาล
เข้ามาร่วมตรวจสอบแต่ความจริงไม่มีค่ะ
โดยวันที่เกิดเหตุหน่วยกู้ภัยก็ได้นำศพไปที่โรงพยาบาล

แล้วก็พบว่ามีบาดแผลตามร่างกายหลายแห่งนะคะ
แต่ได้ระบุเพียงเบ้าตาซ้ายแตกกับบัตรแผลที่ลำคอ

ว่าเหตุที่ไม่ได้ระบุว่าบาดแผลอื่นมีในส่วนอื่นด้วย
เพราะว่าพนักงานสอบสวนสรุปแล้วว่าผูกคอตายเอง

ว่าตายจากผ้าที่แขวนคอเพราะว่าบาดแผลเล็กนะคะ
สำหรับช่วงที่ผ่านมาก็ยอมรับว่ามีการถูกขู่ฆ่า

กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมค่ะ